หลังจากที่มีการปรากฏภาพดาราสาวคุณมินพีชยาเนี่ยนะคะ
ถ่ายรูปคู่กับกระเป๋าแบรนด์เนมหลายต่อหลายใบเลยนะคะ
ชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าดาราสาวนั้นได้เสียภาษีอย่างถูกต้องหรือเปล่า
ล่าสุดกรมศุลกากรก็เตรียมที่จะเรียกดาราสาวเข้าชี้แจงเรื่องนี้แล้วค่ะ
ความคืบหน้ากรณีที่นางสาวพีชยาวัฒนามนตรีหรือว่ามิน
ดารานักแสดงชื่อดังนะคะที่ได้มีการโพสต์ภาพ กับกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อดังหลายใบ
ขณะเดินทางไปพักผ่อนที่ประเทศสิงคโปร์
ถูกคนในสังคมออนไลน์ตั้งคำถามถึงการเสียภาษีนำเข้ากระเป๋า
ซึ่งจัดเป็นสินค้าที่ต้องเสียภาษีตามกฎหมาย
ล่าสุดนะคะนายกุลิศ สมบัติสิริอธิบดีกรมศุลกากรบอกว่าได้มีการตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ศุลกากรสนามบินดอนเมือง
เบื้องต้นไม่พบว่ามีการนำกระเป๋าหรือว่าสินค้าที่ต้องเสียภาษีผ่านเข้ามา
พร้อมชี้แจงว่ากรมศุลกากรก็มีหลักเกณฑ์ในการจัดเก็บภาษี
ที่เป็นระบบอยู่แล้ว ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่มีการเลือกปฏิบัติ
อย่างแน่นอน โดยกรมศุลกากรมีมาตรการการตรวจสอบที่เข้มงวด
ทั้งสนามบินดอนเมืองสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเตรียมนำ
เซ็นเซอร์มาใช้ในการตรวจสอบกระเป๋าทุกใบ
ก่อนที่จะนำส่งไปยังสายผ่าน
เพื่อตรวจสอบการลักลอบนำเข้าที่ผิดกฎหมาย
รวมไปถึงยาเสพติดแล้วก็อัธยากรรมข้ามชาติอีกด้วย

ทางกรมศุลกากรเตรียมทำหนังสือเชิญให้เข้ามาให้ข้อมูล
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ เชิญนะครับเพื่อที่จะให้ชี้แจงการได้มานะครับว่าได้มีการนำของที่ได้โชว์ไว้ตรงนี้เนี่ยมีหลักฐานการจ่ายเงินอย่างไรซื้อที่ไหนอย่างไรก็จะสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับแต่ถ้าพบว่ามีการ
ซื้อเข้ามาจริง แล้วก็มีการ ลักลอบออกไปเนี่ยเราก็จะเรียกเก็บภาษีได้ เพราะเราก็ต้องมีการเรียกเก็บภาษีนะครับ ทุกคน กรมศุลกากรถือเท่าเทียมกันหมดนะครับ
ไม่มีคนไหนว่าจะเป็นดาราแล้วมีอภิสิทธิ์อะไรต่างๆแล้วไม่มีนะครับ
ซึ่งล่าสุดนะคะคุณพ่อของนางเอกสาว
นายสุพัฒน์วัฒนามนตรีก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ยังไม่มีเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรติดต่อมา

แต่ว่าเบื้องต้นได้ปรึกษากันในครอบครัวโดยตัดสินใจให้ลูกสาวเคลียร์งานให้เสร็จสิ้น
แล้วก็จะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้
จากการพูดคุยกับลูกสาวไม่ได้กังวลกับข่าวที่เกิดขึ้น
เพราะเชื่อว่าทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ